พูดถึงรูปร่างการเปลี่ยนแปลงสไตล์อะไรก็แล้วแต่อีกคนหนึ่งคนเนี่ยฮือฮาเหมือนกัน
คุณใหม่ดาวิกาคุณผู้ชมค่ะแหมลุกขึ้นมาหั่นผมสั้นเลย
หลายคนก็เลยแซวเหลือเกินนะว่าเออหั่นผมสั้นครั้งนี้
เอาใจคุณเต๋อฉันทวิทย์หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะคุณผู้ชม
ลุคมานี่ก็เป็นฮือฮาเหมือนกันนะเพราะว่าก็สวยจริงนะสำหรับนักแสดงสาวใหม่ดาวิกา
ดาวิกาค่ะแบบมีแบบแอบโบ้ยด้วยนะ
ให้ไปถามฝ่ายชายเอาเองแล้วกันนะคะ
ส่วนสถานะความสัมพันธ์นะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ขอใช้คำว่าแฟนนะจ๊ะ
ไม่กะจะแบ๊วนะเนี่ย ไม่ได้กะจะเซ็กซี่นะ

แค่ตั้งใจว่าจะตัดผมทำวิก

อยรู้จักกันไปอะค่ะดีกว่าจันหาร

อะไรอย่างเงี้ยค่ะยังยังไม่ได้เป็นแฟนยังยังค่ะ เออพูดถึงสถานะหัวใจตอนนี้ก็ยังดูดูกันไปอยู่นะคะ
ยังไม่ขอใช้คำว่าแฟนสนิทเป็นแบบว่าพี่น้องกันไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
ลุงเต๋อเนี่ยโอ้ช่วงนี้ก็มาฮอตเหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าที่ฮอตกว่าก็คือในงานคุณเห็นไหม
ก็จะแนบเนื้อลงไปเลยนะคะ
แต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้นะจะเป็นตัวสีแดงที่เขาใช้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ของเขา
โอ้ยสวยงามนะคะไม่กล้าใส่เลยกลัวพุงกลัว
คุณใหม่เนี่ยตัดผมอาจจะเอาใจคุณลุงคุณลุง

อันนี้เอาใจคุณลุงแถวคุณข้ามประเด็นไปได้ไหมพูดไม่หกเลย
แถวดอนเมืองแถวดอนเมืองนะคะเอาเดี๋ยวเขาดูอยู่